ผู้สื่อข่าวเขาพยายามเกาะติดในทุกมุมนะคะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง
ในวันนี้นะคะเมื่อวานเนี่ยมีรายงานบอกว่า
นายพีมหรือว่าทนายเอ็มซึ่งก็เป็นตัวละครตัวใหม่
มีการเดินทางไปที่สพ.
เมืองนนทบุรีแล้ววันนี้สพเมืองนนทบุรีเขาก็จะมีการแถลงข่าว
ผู้สื่อข่าวก็ไปกันเลยค่ะเพราะว่าอยากจะไปตามเรื่องความเคลื่อนไหวของคดีด้วย
อ่า นะคะวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเขามีกำหนดแถลงเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยค่ะ
สื่อมวลชนก็ไปจะไปถามถึงกระแสข่าวว่าเรื่องใครที่เป็นกุญสือในคดีของคุณแตงโมนะคะ
ปรากฏว่า วันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เจอกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะ
เพราะว่าท่านมอบหมายให้กับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งมาแถลงข่าวแทนค่ะ ครับ
สื่อมวลชนวันนี้ก็เลยไม่ได้คำตอบอย่างที่ต้องการนะคะแต่ว่าเป็นการ
แถลงข่าวยาเสพติดเป็นกัญชา ยี่สิบห้า กระสอบหนัก หนึ่งพัน กิโลกรัมนะคะ
โดยผู้แถลงข่าวก็คือพลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตรผู้อ่อ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งคือตอนแรกจะไปจะไปสัมภาษณ์ท่านจากงานนี้
แต่ว่าท่านไม่ได้มาท่านมอบหมายให้พลตำรวจตรี
พีรพงศ์วงสมานปฏิบัติราชการรองผู้บัญชาการ

เนี่ยค่ะวันนี้ก็เลยยังไม่ได้คำตอบ
ในเรื่องความคืบหน้าของคดีคุณแตงโม
คือที่วันนี้เป็นจุดสนใจในการแถลงข่าวนี้

นายพีมหรือทนายเอ็ม ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน ครับ
สพเมืองนนทบุรีหลังจากถูกซัดทอดว่าเป็นกุญสือในเรื่องนี้
แล้วตำรวจก็สอบปากคำในพีมนานกว่าแปดชั่วโมง
จนมีการแจ้งข้อหาในพีมสามข้อหาก็คือ
บงการหรือเป็นตัวการให้ผู้อื่นกระทำความผิด

และข้อหาช่วยให้ผู้อื่นมิต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลง

ผู้สื่อข่าวพยายามจะสอบถามถึงกระแสข่าวนี้
แต่ท่านก็บอกว่าไม่ทราบรายละเอียดเพราะว่า
ไม่ได้รับผิดชอบคดีนี้นะคะ
แล้วก็ทางพลตำรวจโทจีรพัฒน์ที่เป็นผู้รับผิดชอบคดี
วันนี้ก็ไปปฏิบัติราชการที่อ่างทอง
เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้า ทางจากทางตำรวจแต่อย่างใดนะคะ